ใหม่กาแฟเอ็มเพรสโซ่ Double Shot
หอมเข้มเต็มช็อตทุกวัน

กู้ง่ายไว้ใจเรา
ให้รักนั้นจงกลับมา
กลับยังแดนวิมาน
ความฝัน พลันยาสลาย
อันนี้ขาสั่นนี้ขนลุก
ขนลุกเป็นบุญหูจริงนะครับ

ทีตอนฟังตัวช่วยนะ

เลย หนีบจนแบบโอ้โหแล้ว

นะสมบูรณ์แบบจริงในการร้องนะ
แต่ว่าในส่วนของถูกทุกคำหรือเปล่า
ต้องอยู่ที่คำเฉลยของคุณป่าค่ะ
มาเฉลยกันเลยนะครับคุณอีทนะครับ

เพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณอีทร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

คุณอีทร้อง
ร้องได้
ร้องได้

นี่ค่ะ
คุณเอียงร้องได้ครับ ร้องได้แบบนี้ค่ะ

สองหมื่น สองหมื่น จากผลงานเพลง
ของคุณผ่องศรีวรนุษย์นะครับ
วิมารในฝันก็เป็นเพลงลูกทุ่ง
แรกแรกอีกเพลงหนึ่งนะครับ
ที่หาโอกาสได้ฟังกันยากเต็มทีนะครับ
จะไม่จำเลยนะคะว่าเพลงนี้เป็นของใครนะ
จะจำเลยว่าเพลงนี้เป๊กได้ยินครั้งแรก
จากคุณพุ่มจันดันพวงนะ

ของหัวอกคนเป็นแม่ของหัวอกของชาวไร่
ที่สูญเสียผลผลิตไปในการถูกโกง

หวังว่าเวทีตรงนี้จะชุบชื้นหัวใจของพี่อีท
หลังจากที่ในภาพชีวิตบอกว่า
ชีวิตมีสุขแค่ช่วงเดียวเอง
ที่เหลือนี่โหดร้ายเหลือเกินสุดเหลือเกิน
ก็ต้องมาติดตามเป็นกำลังใจให้กับนักสู้ชีวิตคนนี้ของเรานะครับ
คุณอีทแล้วก็ครอบครัวลูกสาวทั้งสองได้ใหม่นะครับ
รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ทางไทยรัฐทีวีนะครับช่อง๓๒แห่งนี้ที่เดียวเท่านั้น
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป
ใช้คำว่าเป็นต้นไปเพราะว่าจบจากรายการของเราแล้วไม่ต้องเปลี่ยนครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะชีวิตจะดีแค่ไหนถ้ามีคนมาต่อชีวิตค่ะ
คุณพี่เอชายามิชัยรออยู่กับเกมต่อชีวิตค่ะ
ตอบสี่คำถามรับไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาทจากไทยรัฐทีวีค่ะ
และวันนี้ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เป็นนักร้องที่ดังทีเดียวใช้ชื่อพุ่มจันดันพวง
ทำไมพลิกไปไกลจังอยู่ดีกลายไปเป็นชาวสวนได้ไงเป็นเกษตรกร
ได้แฟนปีพศสามเก้าแล้วก็พอมีลูก มีลูกมีครอบครัวก็คือเลิกเลย

แต่งงานก็เลยหยุดร้องเพลง
หยุดเพราะว่าน้อยใจในวงการว่าเราก็ไม่ด้อยกว่าใคร
แต่เวลาเขาหลอกให้เราอัดชุดสองชุดชุดละสองหมื่นสองสี่หมื่นเขาไม่เคยให้ตังค์
และไม่เคยได้โปรโมทน้อยใจก็เลยกลับเลิกค่ะ
ผิดหวังในเรื่องของการทำเพลง
มันยุติธรรมกันดีอยู่หรือ มันยุติธรรมกันดีหรือไร